ผมว่าหลายคนคงจะรู้เรื่องแล้วแหละ
แต่เอาคนที่ไม่รู้เรื่องหรืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังใหม่
เหตุทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
ทีมนี้นะฮะก็คือมีสสเต้มีคุณอัจฉริยะนะครับ

คือเขาเนี่ยก็คือทำงานร่วมกัน
ถามว่าทำงานร่วมกันอะไรคือเขามองต่าง
คือมองต่างจากทางฝั่งตำรวจรวมไปถึงอายการนนทบุรี
เพราะก่อนหน้านี้ทางตำรวจเองได้มีการประมูลทั้งหมด
แล้วก็ยื่นฟ้องยื่นส่งให้กับทางอายการที่นนทบุรีเนี่ย

ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายของคนบนเรือห้าคน
แต่ทีนี้ในของทีมนี้เขามองว่ามันเป็นเรื่องของฆาตกรรม
ตอนแรกเนี่ยคุณแม่เนี่ยไม่ได้มาอยู่ทางฝั่งนี้
คุณแม่อยู่กับทนายเดชาซึ่งก็จะมองไปในมุมของแนวทางของตำรวจ
แต่ตอนหลังคุณแม่เนี่ยคือเปลี่ยนเปลี่ยนคั่วก็กลับมาอยู่กับทางฝั่งนี้
อัจฉริยะเนี่ยก็เดินหน้าในการลงพื้นที่ตรวจหาพยานหลักฐานต่าง
ต่างนานานู่นนี่เนี่ยเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย

ให้ทางคุณอัจฉริยะเนี่ยเป็นคนที่ดำเนินเรื่องแล้วกัน

คุณแม่เนี่ยก็เลยมีการเซ็นมอบอำนาจสองฉบับ
ฉบับหนึ่งคือมีการตั้งทนายความ
ซึ่งทนายความเนี่ยก็เป็นทนายความของทางคุณอัจฉริยะ

ก็อัจฉริยะก็ดำเนินเรื่องไป

คือบังแจ๊กเนี่ยเข้ามาแล้วก็พยายามที่จะบอกว่า

นู่นนี่นั่นไม่เคยเปิดเลย

คุณเต้ก็ไปบอกอัจฉริยะบอกว่า

เขาก็เลยมีการไปร้องศาล

ซึ่งไปยื่นทั้งหมดเนี่ย

มาตรา แปดมาตราด้วยกัน

สองแปดแปดเนี่ยคืออะไร
สองแปดแปดก็คือ ฆ่าคนตาย

สองเก้าศูนย์คืออะไรสองเก้าศูนย์ก็คือทำร้าย

เวลามีประเด็นอะไรเกิดขึ้นแต่ในมุมของ
สสเต้กับทางฝั่งของคุณแม่ตอนแรกเข้าใจผิดคิดว่าคุณอัจฉริยะไปร้องเนี่ยคือสองแปด
คือเจตนา คือเจตนาฆ่าผู้อื่นเลยคือมีการวางแผนไต่ตองต่างๆนานา ฆ่าคนตายโดยเจตนา
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแล้วคุณอัดเนี่ยก็กำลังทำเรื่องอยู่ที่ศาลปรากฏ
สสเต้ก็มีมีแบบพรรคไทยศรีวิไลก็ส่งแฟกซ์ไปให้บอกว่า ถอน อ่ามีมีหนังสือจากคุณแม่ด้วยบอกว่า
ขอถอนหนังสือมอบอำนาจของคุณอัดที่เคยมอบให้เนี่ยคืน คุณอัดก็บอกอ้าวทำอย่างนี้ได้ยังไง
ในเมื่อส่งมาเนี่ยไม่มีรายชื่อคุณแม่ด้วย อ่าคุณอัดก็เลยไม่ยอมแล้วคุณอัดก็เลยไปแจ้งความสสเต้ว่า อืม
กรณีแบบนี้มันทำไม่ถูกต้อง เรื่องนี้ก็เลยมีการร้องไปที่ศาลเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นเมื่อวานนี้วันรุ่งคือเมื่อวานนี้เนี่ยคุณแม่ก็บอกว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
นิสัยแบบนี้ใช้ไม่ได้ ก็บอกคุณอัศวินไม่โทษฉันขอหนังสือไอ้มอบอำนาจคืนสามวันแล้ว
ทำไมถึงไม่คืน คุณอัดก็บอกว่าไม่จริง แม่เพิ่งส่งมาให้เขาเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้
เออมันไม่ได้ถึงสามวันประเด็นมันก็เลยเกิดขึ้นมันก็เลยนัวเนียนัวเนีย
ตกลงคุณอัดคนนี้ก็พูดเลยบอกว่า แยกทางกับทางของสสเต้ เพราะเหมือนกับสสเต้ไปหักหลังเขา
เออเขา หักหลัง อ่า อ่าประมาณแบบนี้นะฮะแล้วก็ทางคุณแม่เองเนี่ย
ก็ออกมาพูดใหม่แล้วว่า โอเคไม่ได้กดอัจฉริยะแล้วสสเต้ก็ออกมาพูดใหม่บอกว่า
เคถ้างั้นก็ใช้คำฟ้องเดิมของคุณอัจฉริยะไปก็แล้วกัน ใช่ไหม
มันก็มีเรื่องมีราวแบบนี้แต่คุณอัดก็บอกเขาไม่กลับไปแล้วถ้าจะ
ถ้าจะเดินเขาจะเดินคนเดียวแล้วก็ต้องมีคุณแม่เนี่ยมาคอยประกบว่า
เออเขาเป็นคนคนให้อนุญาตให้เขาฟ้องแต่เขาจะไม่ไม่เดินกับสสเต้
ตอนนี้แม่อยู่กับใครคะ ตอนนี้แม่ยังอยู่กับเต้
แม่อยู่กับสสเต้และบัง แจ๊กไหมคะหรือว่าไม่ อ่า
บังแจ๊กด้วย เพราะทนายเดชาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
ตอนนี้คนที่แม่เชื่อใจที่สุดคือบังแจ๊ก คือบางแจ๊ก
แปลว่าตอนนี้แม่อยู่กับสสเต้แล้วก็บังแจ๊ก
บังแจ๊กบังแจ๊กก็บอกคุยกับแม่ทุกวัน
ทางฝั่งของอาชียะบอกว่าจะให้ผมไปอยู่ใต้ตีนบังแจ๊กผมไม่เอา
เพราะบางแจ๊กมาบอกว่าไอ้หัวล้านเนี่ยมันไม่มีหรอก
บอกไม่มีหรอกหลักถงหลักฐานไอ้แฟนคลับไอ้อัจฉริยะเนี่ยไปรู้มันด้วยนะ

ถ้างั้นแปลว่าณตอนนี้ที่คุณอัจฉริยะบอกว่าโอเคเราแยกทางกับสสเต้กับบางแจ๊กแล้ว

คือตอนนี้อยู่ที่แม่ตัดสินใจ
อยู่ที่แม่ตัดสินใจว่าแม่เนี่ยจะเดินกับคุณอัจฉริยะไหม
ถ้าเดินกับอัจฉริยะอัจฉริยะก็ต้องใช้คำฟ้องเดิมที่มีการร้องไปแล้ว

ใช่ก็คือถ้าเกิดว่ายังไงคือถ้าเกิดว่าจะมาเดินกับเขาก็ต้องไม่มีสสเต้เข้ามาเกี่ยว

แต่มันก็มีเรื่องอีกอันหนึ่งว่าสมมุติว่าอันนี้สมมุติคิดเองนะ
สมมุติว่าแม่ตอนนี้สสเต้เขาออกมาประกาศแล้วเรามีไหมน้าเว้ยมีไหม
ล่าสุดก็บอกว่าเขาฝากแม่ไว้เลยให้กับทางพี่อัดดูแลแล้วกัน
ล่าสุดที่เขาลงอะนะทางสสเต้เนี่ย
ประเด็นตรงนี้ถ้าเกิดแม่ไปเดินกับอัจฉริยะแล้วก็มอบอำนาจอัจฉริยะ
อัจฉริยะก็ต้องบอกแม่เหมือนกันว่าแต่แม่ต้องไม่ยุ่งกับบังแจ๊กนะ อืม อ๋อ

อันนี้ไม่รู้มีเงื่อนหรือไม่มีเงื่อนไขแต่อัจฉริยะไม่เอาบังแจ๊กอยู่แล้ว

ไม่เอาเขาโทรศัพท์หลักฐานอยู่ที่เขาหมดแล้วเพื่ออะไรก่อน

เพียงแต่ว่าคุณอัดเขาบอกเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องโดนแบบนี้แน่
แน่อืมอะไรแบบนี้
แต่ถึงแม้จะรู้ก็ยังยอมไปช่วยอย่างนี้หรอคะตอนแรก

หมายว่าทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดจะกลายจะตกที่นั่งแบบนี้

ใช่แต่ว่าคุณอัดเขาก็บอกว่าเขาก็มึงก็มีแผนของเขา

แต่ทีนี้มันก็ต้องไปดูเรื่องของการฟ้องนี่เหมือนกันไง

สมมุติว่าวันหนึ่งมันมีอะไรผิดพลาดคือหลักฐานไม่แน่น
หรืออะไรก็แล้วแต่แต่พี่อัดก็บอกว่าของเขาแน่น

เมื่อรัศดรเขามีการไปฟ้องเองแล้วแล้วยกปุ๊บเนี่ย

ที่ฟ้องก็จบหมดเลยนะ

ฟ้องกลับแล้วไง ยี่สิบสามมิถุนา ตอนนี้เขาก็บอกแบบนั้นอะ
อันนี้เขาบอกว่าเอาละถึงเวลามหากรรมการฟ้องกลับว่าใครไปเสียเขาบ้างอะ
เนี่ยมันก็เลยแบบยังอีลุงตุงนังว่าไม่รู้ยังไง
เพราะล่าสุดเมื่อคืนนี้ทางฝั่งของคุณแม่ก็ไปทานข้าวกับทางทนายชนอดมา

เป็นอดีตผู้พิพากษาที่จะเข้ามาทำคดีนี้
เนี่ยแล้วทางฝั่งของสสเต้ก็มีที่ปรึกษาก็คือบุญถาวร
หรืออดีตอดีตทนายความที่บุญถาวร หรือพี่โถ อ๋อ
อ่าก็มาเป็นที่ปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายต่างนานาให้

บอกว่าผ้ายืนยันว่ามันมีไปคราบเลือดที่เจอเป็นคราบเลือดมนุษย

เขาบอกใช้เวลาประมาณยี่สิบถึงสามสิบวัน
อันนี้คือทางฝั่งของกระทรวงยุติธรรมก็คือ

ก็เดี๋ยวต้องลองไปดูว่าเรื่องนี้มันจะอยู่ตรงไหน
ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ